ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่อุกอาจนะคะเกิดขึ้นคืนวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาที่จังหวัดตรังนะคะ
คือมีบ้านหลังนึงเขาก็จัดงานศพอยู่
มีคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนขออนุญาตใช้คำภาษาปืนที่ถูกต้องปืนติดกล้องเล็ง
ยิงเข้าไปกลางงานศพเลย
กลางวงไพ่เลยคนในงาน ศพก็ตกใจแตกตื่นกันนะคะคาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะถูกจ้างวานมาอืม
ให้มาฆ่านายอำนวยเหมือนกับว่านายอำนวยเนี่ยเขาเป็นพยานในคดีสำคัญหลายคดี
เราก็เลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปเพราะว่าเหตุการณ์มันอุกอาจมาก
คือไม่โอ้โหไม่สนใจใครกลางงานศพอะยิงเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ที่คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายอำนวยเพชรรัฐอายุ สี่สิบแปด ปี
ชีวิตอยู่ในวัดนางลาดหรือวัดโคกสบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรัง
คนไปร่วมงานศพกันเยอะเลยค่ะเป็นงานศพญาตินะคะ
แล้วนายอำนวยก็นั่งล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่วิถีชาวบ้านก็ล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่ในงานศพคนร้ายมาเลย
ยิงไปที่ด้านหลังสามนัดนะคะยิงเข้าไปที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
ข้างด้านขวาสองนัดสามนัดแล้วก็ตายคาที่เลยค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่กลุ่มคนร้ายมาก่อเหตุยิงอย่างอุกอาจแบบนี้นะคะ
เราไปเจอกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะเขาก็กำลังต้อนรับแขกที่ไปร่วมงานศพ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับนั่งกันอยู่ใช่ไหมบนเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินถูกยิงเข้าไปแล้วก็ล้มฟุบลงไปเลยค่ะ
คว่ำไปภรรยาบอกว่าพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
จากคนอื่นที่ไปร่วมงานศพนะ
ทุกคนคือตกใจแตกตื่นทำอะไรไม่ถูก

เพราะว่าต่างคนต่างหมอบต่างคนต่างหลบ

ตัวภรรยาบอกว่าเธอก็เลยตัดสินใจ
พยุงสามีนายอำนวยเนี่ยนะคะขึ้นมากอดไว้

หันไปเห็นรถของคนร้ายเธอเห็นว่าเป็นรถเก๋งสีดำ

แล้วหลังจากนั้นคนร้ายยิงอีกนะคะ

เหมือนกับเป็นการยิงเปิดทางเพื่อจะขับรถหนีค่ะ
ฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ

แล้วพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ กำลังจะนั่งกลับจากห้องน้ำแต่แบบนี้แป๊กแป๊กแป๊กแป๊กสี่แล้วพี่ก็บอกว่า แล้วก็เขาบอกว่าเออใครเล่นประทัดไหมลูกไข่เทียมที่ก็
เด็กเล่นตามวันวัดปุ๊บแล้วก็เขาบอกว่าเออไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็บอกว่ายิงกันแล้ว ยิงปุ๊บพอพี่นั่งลงพอดีจะนั่งปุ๊บแป๊ก
ใช่ไหมพี่กำลังจะนั่งเขาก็บอกแป๊กไม่ใช่ไอ้ลูกกระเทียมพี่ก็นั่ง
แบบเนี้ยพอก็บอกว่า อืมยิงกันแล้วปุ๊บใช่ไหม ไอ้พวกนี้เขาก็วิ่ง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

ก็เลยขอความช่วยเหลือ
เหลือบไปเห็นนิดนึง มันน่าจะเป็นรถคันนั้น

ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ชี้แจงกับทีมข่าวเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่ามีรายงานข่าวบอกว่าสามีของเธอที่เสียชีวิตนะคะ
เครื่องจักรกลและคดียิงคนงานเหมือนกับว่าไปเป็นพยานสำคัญ
แล้วก็มีกระแสว่าเอ๊ะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า

ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เลยออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะคดีที่แกเคยเข้าตารางมันไม่มีคดียาเสพติด เราอยากจะไป ตั้งประเด็นให้แก คนยืนจะค้าหรือว่ายังไงเกี่ยวข้องยังไงแต่รายชื่อของแกที่ว่านำหน่วยเป็นรัฐ ติดคดีค้ายาเสพติดไม่มี น้องใช่ไหมแกติดคดี เอ่อมีอาวุธปืนและเครื่องเกราะ
เธอก็บอกว่าที่ผ่านมานะคะมีประโยคนึงที่สามีเคยพูดอยู่เป็นประจำ
หลังจากที่สามีเคยไปให้ปากคำในคดีรอบวางเพลิงเครื่องจักรกล
ค่ายทหารรสิบห้าพันสี่ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง

ที่ผ่านมาสามีเคยบอกกับเธอว่าจะเป็นคนดีนี่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ประโยคนี้ค่ะเป็นประโยคที่สามีพูดบ่อยมาก
พูดบ่อยก่อนจะเสียชีวิตนะคะเธอบอกว่านึกถึงคำพูดนี้ตลอดเลย
ทุกวันนี้ยังกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะชุดที่เต็มไปด้วยเลือดของสามี
ในวันเกิดเหตุเธอยังเก็บเอาไว้ในสภาพเดิม
หลังจากนี้คงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจสพนายงในการติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ได้เห็นกันนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ
หลังจากตำรวจชุดสืบสวนให้ข้อมูลพฤติกรรมของคนร้ายที่ก่อเหตุมานะครับ
กลับไปในคืนวันที่สิบเจ็ดกันยายนประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ระหว่างที่นายอำนวยผู้ตายกำลังนั่งล้อมวงเล่นไพ่รัมมี่
วิถีชีวิตของชาวบ้านนะฮะเวลาที่มีงานศพนะครับ
ก็เล่นไพ่เป็นเพื่อนศพอย่างนี้นะครับ
ก็เล่นกับชาวบ้านในงานศพของนายคมสรรทองประดับ
นายอำนวยก็ไปช่วยงานในฐานะญาตินะฮะ
เขานั่งหันหน้าเข้าหาสาราที่ตั้งศพ
นั่งล้อมวงกันอยู่สักประมาณสองชั่วโมงนะครับ
นายอำนวยก็เราทำเป็นสีแดงเอาไว้นะฮะ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดซุ่มอยู่ที่มืด
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบเมตรนะครับ

พอสบโอกาสแล้วหนึ่งในคนร้าย
ที่นั่งอยู่เบาะด้านหลังฝั่งคนขับรถนะครับ
หรือที่เรียกกันว่าปืนลูกกรดนะครับ
ลักษณะเป็นปืนติดกล้องเล็งด้วยพาดกับขอบกระจกของประตูรถ
แล้วก็เล็งเป้าลั่นไกยิงเข้าไปสามนัดซ้อน
คือเหมือนกับเป็นแบบสไนเปอร์เลย
คือเล็งแบบว่าไม่ให้พลาดเลยว่าจะยิงคนนี้นะฮะ

ตำแหน่งของการยิงนะครับคนร้ายยิงเรียงลงมาสามนัด
จากบริเวณท้ายถอยของผู้ตายแล้วก็ลงมาที่แผ่นหลังนะครับ
คือเข้าเป้าคนเดียวเลยไม่โดนคนอื่นเลยนะครับ
หลังจากนั้นคนร้ายก็ขับรถหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
ทางประตูหน้าวัดซึ่งภรรยาของผู้ตายบอกว่า
ตอนที่มาช่วยสามีเนี่ยมาอุ้มขึ้นมาเนี่ย
ไปที่รถของคนร้ายคนร้ายยังยิงเปิดทางอีกสามนัดนะครับ
เพื่อจะหลบหนีไปซึ่งตำรวจคาดว่า
ปืนที่ใช้ยิงเปิดทางจะเป็นปืนอีกระบอกหนึ่ง
เนื่องจากจากปากคำของพยานเนี่ยเสียงดังเนี่ยมันดังต่างกัน
ปืนที่ยิงเปิดทางมีเสียงดังกว่าปืนที่ใช้กระบอกแรกนะครับ
แล้วตามเส้นทางตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือ
ขับไปตามเส้นทางสี่แยกนาปศในพื้นที่อำเภอนายง

สันนิษฐานว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชม
เหมือนกับว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้แฝงตัวมามาเช็คเป้าหมาย
ก่อนที่จะลงมือยิงอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยโรธโพธิปฐมผู้กำกับการสพนายง
ส่วนกล้องวงจรปิดที่หน้าวัดนะคะ
กล้องวงจรปิดแต่พอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ากล้องถูกฟ้าผ่าไป
ใช้การไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดตรัง
แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดจุดอื่น

อ่า ปืนมันหาง่ายจริงนะเดี๋ยวนี้นะ